มีคลิปหนึ่งค่ะตอนนี้เนี่ยแชร์กันเยอะมากในโลกโซเทียล
แล้วก็มีการวิจารณ์กันเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการในท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
เขารวมตัวกันกับพวกไปรับคนที่ท่ากัศยานสุวรรณภูมิ
คือเข้าไปถึงข้างในสำหรับอาคารที่เป็นผู้โดยสารต่างชาติ
เป็นระหว่างประเทศเนี่ยค่ะแล้วก็เข้าไปทั้งที่ไม่มีตัวเครื่องบิน
เข้าไปถึงข้างในตรงนั้นได้ยังไงช่วงประมาณสักตีสองสี่สิบห้าเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
จากคลิปนี้เนี่ยทำให้คนก็เกิดคำถามว่า
มาตรการรักษาความปลอดภัยของทางสนามบินสุวรรณภูมิเป็นยังไง
ทำไมถึงปล่อยให้คนเข้าไปรับคนอื่นถึงด้านในแบบนี้ค่ะ
คือเข้าไปถึงด้านในเลยทั้งที่ไม่มีตัวโดยสารไม่ได้จะต้องออกเดินทางอะไรนะคะ
แล้วก็กลายเป็นประเด็นเพราะว่ามีคนตั้งข้อสังเกตว่ากลุ่มคน กลุ่มนี้เนี่ยอย่าอย่าถาม ว่าไกลไหมนะฮะ
อาจจะไปเกี่ยวข้องกับคดีแชร์ลูกโซ่เรื่องของคอร์สสัมมนา
เดี๋ยวลองไปฟังการเฟซบุ๊กไลฟ์จากคลิปนี้กันหน่อยนะคะ
ชีวิตคนจนนะฮะ เดินยาวไปฮะ
อย่าอย่าถามว่าไกลไหมนะฮะ เดินมาดูฮะ โคตรไกล
จากคลิปนี้ค่ะคนเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าคนที่อยู่ในคลิป
ตอนนี้ทางท่า อากาศยานสุวรรณภูมิ สั่งลงโทษเจ้าหน้าที่แล้วนะคะที่ปล่อยให้คนเข้าไปถึงพื้นที่ห่วงห้ามได้ค่ะอะไรนะฮะ ครับ
นาวาโทฤทธิรงค์ก้อนมณีรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ บริษัทท่าอากาศยานไทย
ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะก็บอกว่าได้มีการตรวจสอบละ
ผลจากการตรวจสอบก็พบว่าบุคคลดังกล่าวได้ใช้บัตรรักษาความปลอดภัยชนิดไม่มีภาพถ่ายของผู้ถือบัตร
ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิออกให้กับหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งที่กำหนดให้ใช้ภารกิจของหน่วยงานเท่านั้น
คือเหมือนกับท่ากาศยานเนี่ยก็จะมีการออกบัตรให้กับหน่วยงานราชการ
แต่คนกลุ่มนี้ก็เอาบัตรนี้แหละ เดินทางเข้าไปแต่บัตรไม่มีรูปติด ครับ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไม่รู้ไงว่าใครเป็นเจ้าของบัตรเขาก็ปล่อยให้เข้าไป
ซึ่งตามปกติการใช้บัตรนี้ต้องมีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงาน
ที่ประจำอยู่ที่ท่ากาศยานเป็นคนนำเข้าไปในพื้นที่ห่วงห้าม
ดังนั้นค่ะก็เลยมีหนังสือแจ้งไปแล้วให้หน่วยงานดังกล่าวรับทราบ
ว่ามีการกระทำที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้นแล้วก็ได้มีการกำชับให้หน่วยงานกำกับดูแลที่รับผิดชอบ
ไม่ให้มีการกระทำในลักษณะแบบนี้อีก
ล่าสุดรู้ว่าหน่วยงานนี้ได้มีการลงโทษเจ้าหน้าที่ที่ทำผิดแล้วนะคะ
ขณะที่ลูกเพจแหม่มโพดำก็มีการขุดข้อมูลกันเลยค่ะออกมาแสดงความคิดเห็นกันแบบนี้ค่ะ
บอกว่ากลุ่มคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายระดมลงทุนคอร์สสัมมนา
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็เลยถามถามไปยังหนึ่งในกลุ่มผู้เสียหายจากการถูกชักชวนให้ไปร่วมลงทุนคอร์สสัมมนา
ซึ่งเขาก็เปิดเผยแบบนี้นะคะว่านายภูดิตกิติธราดิลกถูกแจ้งความดำเนินคดี
ฐานหลอกลวงประชาชนมูลค่าความเสียหายกว่า สองพัน ล้านบาท
มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนที่ปรากฏใน เฟซบุ๊กไลฟ์หรือเปล่าผู้เสียหายให้ข้อมูลว่า
ก่อนหน้านี้หนึ่งในผู้ที่อยู่ใน เฟซบุ๊กไลฟ์อักษรย่ออาจารย์ออ่าง เคยมาเป็นวิทยากรให้ความรู้ร่วมกับนายภูดิตค่ะ
แล้วก็ชวนนายภูดิตเข้ากลุ่มด้วย แต่หลังจากบริษัทระดมทุนคอร์สสัมมนาเริ่มมีปัญหา
ทางกลุ่มอาจารย์ออ่างก็ประกาศทางโซเชียลตัดนายภูดิตออกจากกลุ่มทันที
นี่แหละค่ะก็คาดว่าอาจจะมีบางอย่างที่เชื่อมโยงกัน